มีคดีหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าตำรวจของสนพระขนงเนี่ย
ไปพบเจอเหตุฆ่าตัวตายเหตุพยายามฆ่าตัวตาย
เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งกรีดข้อมือซ้ายของตัวเธอเอง
แต่โชคดีที่ชาวบ้านเข้ามาพบแล้วก็ช่วยเหลือได้ทัน
ก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็ส่งตัวเธอไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจสนพระขนงพยายามที่จะสอบปากคำว่า

จึงเป็นที่มาให้รู้คำตอบ
ว่าผู้หญิงคนนี้ระบายความทุกข์ในใจ
เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเธอว่า
สามีใหม่ของเธอ มีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวของเธอเอง
แบบมาราทอนมา สาม ปีแล้วในลักษณะของการข่มขืน
ถ้าได้เจอข่าวแบบนี้คุณเป็นแม่เนี่ยเครียด

ทั้งลูกสาวที่โดนกระทำแล้วก็เครียดทั้งสามีใหม่
ทำไมถึงกระทำกับลูกสาวของเธอได้
เธอจึงจะหนีชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย
ทีแรกครับพอตำรวจทราบเรื่องตำรวจสนพระขนง
ก็ไปพูดคุยไปเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับศูนย์พึ่งได้
กระทั่งมีการประสานกับทางด้านของรองภูมิกับการ
สวัสดีภาพเด็กและสตรีพันธ์ตำรวจโทวิทยาวัฒน์บูรณะ
ให้ไปตามจับกลุ่มตัวตัวพ่อเลี้ยงคนนี้
และปรากฏว่าก็สามารถตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เลี้ยงก็คือนายเออายุสามสิบสามปี
ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีพรากผู้เยาว์ไปเพื่ออนาจารย์
ก็เจ้าหน้าที่นำตัวมาแถลง
หลังจากที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง

สอบสวนนายเอผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับว่า
ปกติประกอบอาชีพขายอุปกรณ์ตกแต่งรถทางอินเทอร์เน็ต
ก่อเหตุล่วงละเมิดนางสาวกิฟต์ลูกเลี้ยงวัย สิบเจ็ด ปีจริง
เพราะว่าอาศัยจังหวะช่วงที่ภรรยาออกไปทำงานนอกบ้าน
แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนลูกเลี้ยงแบบนี้
มาตั้งแต่นางสาวกิฟต์ลูกเลี้ยงอายุ สิบสี่ ปี
มาราทอนมา สาม ปีจนกระทั่งนางสาวกิฟต์อายุ สิบเจ็ด ปีแล้ว
ตัวภรรยาเพิ่งจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
และภรรยาตัดสินใจกรีดข้อมือฆ่าตัวตายจนเข้าโรงพยาบาล
และกลายเป็นที่มาของคดีนี้ทำให้ตำรวจตามสืบต่อ
และสามารถจับกลุ่มตัวนายเอได้นะครับ
ตอนนี้ก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนนางสาวกิฟต์ลูกสาววัยสิบเจ็ดตอนนี้
เจ้าหน้าที่ประสานให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาในทุกทางแล้วนะครับ